คุณผู้ชมทีนี้เรื่องความหวังของคนไทยบ้างค่ะ
วัคซีนโควิดสิบเก้าเพื่อคนไทย

แล้วหลายคนก็รู้สึกว่าตอนนี้ความหวังของเรากำลังจะมาแล้ว

แต่ทีนี้เราจะได้ฉีดในกลุ่มแรก

เดี๋ยวเรามาไล่เรียงมาดูกันดีกว่าค่ะ
คุณผู้ชมว่าเราจะมีโอกาสได้ฉีดไหมอยู่ในกลุ่มไหนบ้าง
คนที่จะได้รับการฉีดวัคซีนเนี่ยนะคะ
ระยะแรกต้องบอกคุณผู้ชมก่อนค่ะเดือนกุมภาพันธ์คือเดือนหน้าแล้วนะ
จะเข้ามาเนี่ยสองแสนโดส อันนี้เนี่ยต้องบอกว่าประชากรหนึ่งคนจะต้องฉีดสองโดส ครับ
ดังนั้นสองแสนโดสจะฉีดให้ได้กับคนหนึ่งแสนคน
แล้ววัคซีนล็อตต่อมาเนี่ย จากกุมภาก็คือเดือนมีนาคมค่ะ
มีนาจะเข้ามาอีกแปดแสนโดสแปดแสนโดสนี้ก็ฉีดได้สี่แสนคนนะคะ
แล้วเมษาก็จะเพิ่มจำนวนอีกเป็นหนึ่งล้านโดสอันนี้จะฉีดให้ได้ห้าแสนคน
ครับ อันนี้คือระยะแรกหรือว่าล็อตที่หนึ่งรวมทั้งสิ้นเนี่ยสองล้านโดสนะฮะ
ที่คุณอาริยาเนี่ยแจกแจงให้ฟังกันไปแต่ว่าถ้าแจกแจงรายละเอียดแบบปลีกย่อยเข้าไปอีกนะคุณนะ
ใน สอง ล้านโดสที่ได้มาในล็อตที่หนึ่งเนี่ยนะครับอย่างที่บอกไปเดือนกุมภาพันธ์มันมาก่อน
แสนโดสใช่ไหมคุณแบ่งเป็น สองหมื่น โดสจะมอบให้กับโรงพยาบาล
และฉีดให้ผู้ทำงานภาคสนามในพื้นที่ที่มีการควบคุมสูงสุดทั้งพื้นที่สีแดงและพื้นที่ที่มีการควบคุมสูงสุดและเข้มข้น
คือสีแดงก่ำเนี่ยนะฮะเช่นสมุทรสาครชมบุรีระยอง สองหมื่น รายก่อนอันนี้ฉีดให้นะฮะ
แล้วก็ในส่วนของ หนึ่งแสนแปดหมื่น โดสนะฮะจะฉีดให้กลุ่มเสี่ยงที่มีการติดเชื้อและภาวะแทรกซ้อนสูง
และกลุ่มจำเป็นอื่นๆ หนึ่งแสนแปดหมื่น คนนะครับ อันนี้คือ สองแสน แรกนะฮะ สองแสน โดสแรกนะครับ
และหลังจากนั้นนะฮะหลังจากนั้น เดือนมีนาคม แปดแสน โดสเนี่ยแบ่งเป็น สองแสน โดส
ฉีดเข็มที่สองให้กับกลุ่มที่ฉีดไปแล้ว หนึ่งแสนสองหมื่น คน นะฮะจะได้รับการฉีดเข็มที่สองแล้ว
และอีก หกแสน โดสจะฉีดให้กลุ่มจังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุด
ชายแดนภาคตะวันตกชายแดนภาคใต้และบุคลากรทางการแพทย์อื่นๆอสมอีก หกหมื่น คน
และกลุ่มที่ติดเชื้อที่มีภาวะแทรกซ้อนสูงกลุ่มจำเป็นอื่นๆอีก ห้าแสนสี่หมื่น คน
นี่รวมอีก หกแสน โดสนะฮะในเดือนมีนาคมนะครับรวมเป็นกี่โดสนะคุณนะ
ล้านโดสนะฮะกุมภามีนาหนึ่งล้านโดสนะฮะเดือนเมษายนหกสี่อีกหนึ่งล้านโดส
ล้านโดสในเดือนเมษายนแบ่งเป็นหกแสนโดสฉีดเข็มที่สองให้กับกลุ่มที่ฉีดไปแล้ว
หกแสนคนฉีดซ้ำนะฮะแล้วก็อีก สี่แสนโดสฉีดให้กับบุคลากรอื่นๆเพิ่มเติม
อันนี้คือ ล็อ ตแรกนะคะ ทีนี้ มาดู ใช่ มาดูล็อตที่สองบ้างคุณผู้ชมคะสอง ล้านโดสเออ สองล้านโดสล็อตแรก ครับ
คือล็อตที่สองเนี่ยจะเริ่มคือเดือนพฤษภาคมปีนี้กลางปีนะคะ
ทั้งหมดเนี่ยยี่สิบหกล้านโดส
ล้านโดสก็ฉีดได้สำหรับประชากรสิบสามล้านคน
ตรงนี้เนี่ยจะได้รับการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด
รัฐบาลก็มีการจัดหาจัดซื้อเพิ่มเติม
และวัคซีนที่จะผลิตเองจากทางคณะแพทยศาสตร์
คณะเพศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยด้วย
จำกัด ซึ่งเป็นบริษัทในพระปรมาภิไธย
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ที่พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้สามารถผลิตวัคซีนได้
ก็คาดว่าจะผลิตได้ปีละสองร้อยล้านโดส
ก็น่าจะเพียงพอต่อการแจกจ่ายวัคซีนให้กับประชาชนทั่วประเทศนะคะ
เพราะว่ารัฐบาลเองก็ตั้งเป้าเอาไว้
ว่าจะฉีดให้กับคนไทยคือเจ็ดสิบล้านโดส

เพราะว่าคนหนึ่งต้องสองโดสก็คือจะฉีดได้สามสิบห้าล้านคน
คือครึ่งหนึ่งของประชากรทั้งประเทศนะ
แต่หลังจากนี้ก็ต้องมีการผลิตให้ได้
แล้วก็สามารถที่จะฉีดให้กับคนไทยทุกคน
ใช่ค่ะแต่ทีนี้ก็มีเรื่องของการอนุญาตให้ภาคเอกชน
อย่างเช่นโรงพยาบาลเอกชนสามารถที่จะจัดซื้อจัดหาวัคซีนเองได้
แต่ว่าอย่างหนึ่งจะต้องผ่านมาตรฐานการรับรองจากทางออยก่อน
แล้วก็ต้องผ่านทางการรับรองของต่างประเทศมา
แล้วก็ต้องอยู่ภายใต้การควบคุมการใช้
อันนี้เพื่อความสะดวกรวดเร็วก่อนที่จะนำไปฉีดให้กับประชาชน
คือกลุ่มของเอกชนที่จะให้นำเข้ามา

เพื่อให้คนที่เขามีกำลังทรัพย์สามารถที่จะจ่ายเงิน
แล้วก็ไปฉีดเองได้ไม่ต้องรอฟรีของรัฐบาล
ทีนี้ถ้าบอกว่าที่มาของวัคซีนต่างเนี่ย

แล้วก็อีก ยี่สิบหก ล้านโดสบวก สามสิบห้า ล้านโดส
มาจากการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากมหาวิทยาลัยออกฟอร์ด
เขาบอกว่าคือออกฟอร์ตเขามีการพัฒนาวัคซีนตัวนี้
จริงต้องใช้เวลาในการพัฒนาเป็นสิบปี
แต่นี่สามารถพัฒนาได้ภายในสิบเดือน
แล้วก็เรื่องของการเห็นผลเรื่องของประสิทธิภาพของวัคซีน
เขาบอกว่าเห็นผล ในการป้องกันโรคที่ หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในโดสแรก
แล้วพอโดสที่สองเขาบอกว่าเห็นผลถึง
นี่แหละไทยถึงรับเทคโนโลยีตรงนี้มา
เพื่อที่จะนำมาผลิตเพื่อให้คนไทยด้วยกัน
ถูกต้องแล้วก็ระยะห่างของการฉีดแต่ละโดส
โดสแรกฉีดเสร็จแล้วปั๊บก็ต้องเว้น

แล้วก็โดสแรกต้องฉีดไปสิบห้าวันมันถึงจะทำงานนะคุณ
ก่อนหน้านั้นได้ข่าวไหมที่มีบุคลากรทางการแพทย์เขาฉีดไป
แล้วพอฉีดปุ๊บเอาติดโควิด
หลายคนสงสัยจริงมันยังไม่ทำงาน

เรื่องของวัคซีนเป็นความหวังของคนทั่วโลกเลยนะฮะ
ไทยจะได้เริ่มฉีดกันแล้วเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับ